เราจะเริ่มข่าวแรกกันด้วยเรื่องทางการเมืองสักหน่อย
การแก้ไขรัฐธรรมนูลก่อนแล้วกันนะครับ
วันนี้มีการประชุมร่วมรัฐสภา
เพื่อลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนะครับ
ที่นายปิยบุตรแสงกระหนกกุล
และนายพระฤทธิ์วัชรสินธุนั้นเป็นตัวแทนเสนอเข้าไปนะฮะ
ที่ประชุมร่วมของรัฐสภาครับคุณผู้ชมครับ
มีมติไม่รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
ด้วยคะแนน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เสียงต่อ สองร้อยหก เสียง

โดยเสียงที่รับหลักการแบ่งเป็นสวสามเสียงได้แก่

และนายพิสารมานวพัฒน์

ที่รับหลักการเพียงสองร้อยสามเสียง
ส่วนสวที่ไม่รับหลักการมีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ เสียง
แล้วก็สสไม่รับหลักการ สองร้อยสี่สิบเก้า เสียง
ในจำนวนนี้มีสสงดออกเสียงสามคน
และสวงดออกเสียงสามคนครับ
ถือว่าที่ประชุมร่วมรัฐสภา
มีมติไม่รับหลักการร่างแก้ไข

เนื่องจากเสียงน้อยกว่ากึ่งหนึ่ง
ของจำนวนสมาชิกของทั้งสองสภา

๔๙๘นางสาวศรีนวลบุลลือ
นั่งนั่งลงนะครับ เดี๋ยวค่อยว่า
กัน ท่านประธานเจ้าขอเปลี่ยนเป็นไม่รับหลักการเจ้า ครับ ตกลงตามนั้นนะครับ ค่ะ นี่แหละฮะระหว่างที่ประชุมรัฐสภา
ลงมติพิจารณาร่างพอถึง
ลำดับที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ขออภัยเมื่อกี้อ่านนาง นางสาวศรีนวลบุญลือ

ใจไทย คือลงมติรับหลักการ
แต่เมื่อสมาชิกรัฐสภาในลำดับถัดไปแสดงตนลงมติไปประมาณสอง
ท่านแล้วสงสัยท่านเพิ่งนึกขึ้นได้ลุกขึ้นขอใช้สิทธิชี้แจงต่อนาย

ธานรัฐสภาที่ทำหน้าที่ประ

ก็จากนั้นนายพรเพชรก็สั่งให้

แล้วก็เจ้าหน้าที่ดำเนินการลงมติต่อไปนะครับ
ขณะที่นายปิยบุตรและนายพระฤทธิ์นะครับ

สองคนนี้เป็นคนเสนอร่างนะฮะ

การที่รัฐสภาโหวตคว่ำร่างรัฐธรรมนูลที่เสนอเนี่ยนะ
คือถ้ารัฐธรรมนุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังอยู่เนี่ยนะครับ

และฝากพักการเมืองนะฮะ

เป็นนโยบายในการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วย

ข้อเสนอในร่างไม่ได้ถูกนำไปปฏิบัติ
และต้องยอมรับว่าภารกิจนี้ยังไม่สำเร็จ
แต่สุดท้ายแล้วการแก้รัฐธรรมนูล
ก็ยังจะต้องเดินหน้าต่อไป
เขาเชื่อว่าถ้ายังมีรัฐธรรมนูลที่มีที่มา
กระบวนการและเนื้อหาที่ไม่ชอบทำ
จะไม่สามารถแก้วิกฤตทางการเมืองได้ครับ